นี้ข่าวเย็นไทยรัฐเริ่มกันที่เรื่องของความอาถรรพ์นะคะ
เป็นความอาถรรพ์ของสถานที่

อันนี้เราเคยได้ยินคำว่าโค้งร้อยศพ

มีจุดจุดหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าเนินในเกี้ยวค่ะ
อยู่ที่ตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวนะคะ
เขาบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
และล่าสุดเนี่ยค่ะอุบัติเหตุเป็นรถตู้
พุ่งลงคูน้ำข้างทางและมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ที่เป็นรถตู้ของร้านขายโลงในจังหวัดตรังค่ะ
พุ่งตกคูน้ำข้างทางนะคะ
ภายในรถพบศพผู้เสียชีวิตค่ะ
นางจิ้นจงไข่อายุห้าสิบเก้าปีนะคะ

กำลังจะไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดนะคะ

เป็นญาติของศพผู้เสียชีวิต
ทราบชื่อนายสรรยูจงไข่นะคะ

ลูกสาวนางยุพินคงมาน้องสาว
และนางก้านบุญปลอดพี่สาว
คนที่บอกมาด้านหลังนี้นะคะ
ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสด้วยค่ะ
ส่วนคนขับรถทราบชื่อนายนิรุธช่วยแจ้งนะคะ
รู้สึกตัวแต่ว่าถูกอัดติดกับพวงมาลัย

นำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลนะคะ

สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถคันดังกล่าว

ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือด

หลังจากนั้นนำศพพร้อมกับญาติออกจากโรงพยาบาล

ตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดหน้าลานะคะ
แต่ระหว่างนั้นมาประสบอุบัติเหตุตกข้างทางแบบนี้
ขณะที่เจ้าของร้านขายโลงเดินทางมาในจุดเกิดเหตุด้วย
ให้กำลังใจแล้วก็เตรียมเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็บอกว่าคนขับมาทำงานไม่นานนะคะ
ทำวันแรกเท่านั้นเองอาจจะไม่ชินทางค่ะ
นางวาสนาคีรีรัตน์อายุห้าสิบสองปีเจ้าของบ้านไม้โบราณจุดเกิดเหตุ
เล่าว่าตอนเกิดเหตุตัวเองทำกับข้าวอยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นได้ยินเสียงดังโครมวิ่งออกมาดู
อ้าวเจอคนเจ็บอยู่ในรถตู้ห้าคนฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไปถึงก็ได้ยินเสียงดังโครมพี่ก็เลยว่ามันผิดปกติพี่ก็เลยวิ่งมาดูหน้าบ้านนะคะ
ตอนนั้นทำอะไรอยู่ในบ้านครับ อ๋อผีกำลังทำกับข้าวอยู่ค่ะ ซึ่งซึ่งเสี่ยงจนตอนนั้นดังนัดไหม แค่นายแหละพี่ว่ามันผิดปกติไงพี่ก็เลยวิ่งมาดู
พอวิ่งมาดูอืมเฮ้ยคนปณีทีก็เลยเอ่อรีโทรหนึ่งหกหกเก้าอะค่ะ มันมันอ่าครับอ๋อพี่เป็นคนแจ้งเองใช่ไหม

สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
ลักษณะทางมันเป็นเนินสูงข้างถนน
เขาบอกว่าคนแถวนั้นนะเขาบอกว่า ใช้คำว่าอาถรรพ์ก็ได้
จุดนี้เรียกว่าควนในเกี้ยว
ความเชื่อตามโบราณแล้วนะคะ
มันอยู่หน้าบ้านไม้โบราณอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี

จอมควรในเกี้ยวหรือทวดม้าลาย
ที่มีคนศรัทธาเป็นจำนวนมาก
ผู้คนที่ขับผ่านรถทุกคันจะบีบแตรทักเพื่อความปลอดภัย
มีการเอาน้ำแดงเอามาลายมาถวายด้วยนะคะ
อยู่ห่างจากปากทางเข้าสารเจ้าไต่ฮุดโจวอนค่ะ

นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะแต่อย่างไรก็ตาม
ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ